นู่น อันนี้ก็หล่อ อันนี้ก็หล่อ อันนี้ก็หล่อ
พี่โลพี่โลลืมกระเป๋าปะเออใช่พี่ทิ้งกระเป๋าเลยแหละไม่ได้ลืม

ทำท่าไง ล้วงกระเป๋าไงล้วงกระเป๋าทำท่าพ่อ
มันไม่มีความรู้สึก

เออ เอานี่
ขอบคุณก่อนค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ